พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานมนตรีนะครับวันนี้ยื่นจดหมายลากิจตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป
เพื่อไปร่วมการเปิดตัวเข้าเป็นสมาชิกพักของพักรวมไทยสร้างชาติ
ซึ่งบิ๊กตู่ก็บอกมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะฮะ

ซึ่งบรรยากาศล่าสุดนะครับจะคึกคักขนาดไหน
สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ได้ประกาศบนเวทีเนี่ยจะมีเนื้อหาอย่างไรบ้าง
ติดตามจากรายงานสดของคุณสิริวัณรักษัตริย์จากศูนย์การประชุมแห่งชาติสุริกิติ์ครับ
เป็นการเปิดตัวพร้อมกับสวมเสื้อสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติ
อย่างเป็นทางการของผลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะ
ที่วันนี้จัดการงานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
โดยใช้ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจค่ะ
และล่าสุดนี้นะคะก็คือบรรยากาศภาพสดเสียงสด
ที่พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวกับประชาชนสมาชิกพักที่มารอต้อนรับในวันนี้
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศสดกันบนเวทีณขณะนี้กันเลยค่ะ วันนี้ผมก็อยากจะเรียนว่า
ทุกคน พูดพูดจนเขินเลยนะเนี่ยนะ อะไรก็ดีไปทั้งหมดเลยนะทั้ง ที่นายกมีวันนี้ได้

แต่ บุคคลแล้วแต่อาชีพแล้วแต่อะไรก็แล้วแต่
ค่ะนั่นก็เป็นความรู้สึกบางช่วงบางตอนของพลเอกประยุทธ์นะคะ
ที่ได้กล่าวเปิดใจบนเวทีในการ เป็นสมาชิกพัก
แล้วก็เป็นนักการเมืองในครั้งแรกวันนี้นะคะ
ดูสีหน้าท่าทางของผลเอกประยุทธ์แล้วจะเห็นนะคะว่า
มีสีหน้าที่ค่อนข้างผ่อนคลายนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะอารมณ์ดีค่ะ
โดยย้ำตลอดนะคะว่าที่ก้าวเข้าสู่วันนี้ได้
ก็เพราะกำลังใจแล้วก็แรงผลักดันของประชาชนทุกคนค่ะ
ที่ผลักให้ตนเองนั้นตัดสินใจเข้ามาเดินอยู่ในสนามการเมืองค่ะ
และพร้อมที่จะสร้างชาติให้กับคนไทยได้ อยู่ต่อค่ะ
ทั้งนี้นะคะบรรยากาศตั้งแต่เริ่มต้นของการจัดงานในวันนี้นะคะ
ก็มีบรรดาแกนนำนะคะพักการเมืองหลายคนนะคะ
ที่ตบเท้ามาให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์นะคะอย่าง นายพิรพันธ์สารีรัฐิภา
ที่เป็นหัวหน้าพักนะคะก็เมื่อสักครู่นี้นะคะได้ขึ้นเวทีก็บอกนะคะว่าที่พักรวมไทยสร้างชาติมีวันนี้ได้
เพราะว่าแรงสนับสนุนของทุกคนนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือบุคคลสำคัญที่จะเป็นแรงทำให้พรรคเนี่ยประสบความสำเร็จ
แล้วก็จะได้เข้ามาแก้ปัญหาให้กับประชาชนก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่วันนี้นะคะได้สวมเสื้อของพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงพลเอกประยุทธ์อีก ช่วง หนึ่งค่ะ ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ใช่ไม่ใช่ นี่ ประชุมมากเท่าวันนี้ครับ นะเพราะฉะนั้นสถาบันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแต่ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ของประชาติและประชาชนนะครับ ผมเรียนไปแล้วว่าผมเป็นทหารมาทั้งชีวิตผมผ่านถวาย
ที่ติดหน้าอกอยู่เสมอคือหลักสูตรฐานเสือ
นะเครื่องหมาย ถ้าเราไปดูจะมีเสือสองตัว และมีหัวใจอยู่ตรงกลาง
ทำไมหัวใจอันนั้นเป็นสีม่วง ทำไมไม่เป็นสีแดง สีแดงก็มีนักเรียน
ผู้ชาครูฝึกก็เป็นสีม่วง
เพราะนี่คือผู้ชายจะต้องมีหัวใจแห่งความซื่อสัตย์
ความหมายของหัวใจสีม่วงคือ

แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า

ผมจะมา พบท่าน นะ

เรายังคงรักกันเหมือนเดิมไหม

ส่วนใหญ่ก็เจอทางโทรทัศน์บ้าง

ไซต์อะไรบ้างก็แล้วแต่ แต่วันนี้ถือว่าทุกคนมาด้วย

หัวใจเป็นสิ่งที่แสดงออกให้เห็นถึงความรัก
นะถ้าคนไม่รักกันเนี่ยมันเจอกันไม่ได้อยู่แล้วไม่เจอกันหรอก ถึงผมไม่
ถึงท่านไม่เจอผมผมก็เจอท่าน
เอ๊ะจะขายตื่นเต้นแล้วนะเนี่ย
บางทีเครื่องมันร้อนเร็วนะนายกอะเนาะ
แต่นายกมีหัวใจตรงนี้ไง นะผมเองไม่ใช่นายกผมเองวันนี้
ไม่ได้มาเป็นนายก วันนี้ก็นั่งรถมาเหมือนท่านนั่นแหละข้างนอกอะนะ ก็ระมัดระวังอย่างเต็มที่ วันนี้
ที่ผมมาผมก็อยากจะบอกว่าทำไมผมต้องอยู่

ใครรู้ยกมือ ใครไม่รู้ยกมือ ตกลงรู้บ้างไม่รู้บ้าง ผมว่าจะ
บอกให้ฟังว่าทำไมผมต้องไปยืนตรงนี้เข้าใจไหม
วันนี้เราในเมื่อเราหนุนใจ
เดียวกันที่บอกแล้วในการทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประโยชน์ของประเทศ

ในส่วนของคำนิยามความนิยมของทหารโดยที่ผมคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน
ถ้าต้องเป็นทหารก็เราบอกว่าทหารทุกคน

นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเราต้องร่วมมือร่วมใจกันในการเดินหน้า

หลายคนสงสัยว่าผมมามาทำไมเพราะอยากเป็นหรือไง
อยากไปอะไรต่อหรือเปล่าทำนองนี้นะ
ไม่ใช่ผมอยากเป็นใหญ่ ไม่อยากมีอำนาจ อำนาจผมมีมาเยอะแล้ว
เพราะฉะนั้นอำนาจมันจะมาพร้อมความรับผิดชอบ ถูกไหม
ให้เป็นธรรม ให้เป็นตามกระบวนการ แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับ

วันนี้ที่มายืนตรงเนี้ยเพราะผมเคารพในกระบวนการ ประชาธิปไตยของประเทศไทย ใช่ไหม
แล้ววันนี้ที่มาเนี่ย ไม่ใช่เพราะผมอยากมาอยู่ต่อ แต่ผมมาพูดกับพวกเราทุกคนว่า ประเทศไทยต้องไปต่อ ใช่ไม่ใช่
ค่ะและนั่นก็เป็นความรู้สึกบางช่วงบางตอนของพลเอกประยุทธ์ที่พูดมาจากใจเลยนะคะว่าที่มายืนอยู่ณตรงนี้ยืนอยู่ตรงจุดนี้มาก็เพื่อที่จะทำให้กับประชาชนทุกคนค่ะ
ก็ย้ำนะคะว่าไม่ต้องการที่จะมีอำนาจค่ะแต่แรงผลักดันที่ทำให้ต้องมายืนอยู่ในพักการเมืองรวมไทยสร้างชาติก็คือประชาชนทุกคนค่ะ
ซึ่งก็ต้องจับตาดูนะคะว่าหลังจากนี้บทบาทของพลเอกประยุทธ์ในฐานะนักการเมืองเต็มตัวที่พร้อมจะลงสนามเลือกตั้งชิงชัย
พร้อมที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติไปลงสนามเลือกตั้งแข่งขันกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคอื่นหรือไม่ค่ะ

นี่พลเอกประยุทธ์กำลังขึ้นเวทีอยู่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าโอ้โหงานใหญ่จริงตั้งแต่ช่วงบ่าย
กองเชียร์กำลังใจเยอะมากที่นั่งด้านในเขาจัดไว้เป็นหมื่นที่นั่งนะคะพี่อุ๋ย
เต็มแน่นแบบโอ้โหกองเชียร์ลุงตู่

ว่ารวมไทยสร้างชาติกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้ง
เพียงแต่ว่านับจากนี้ไปเนี่ยแล้วไปถึงวันเลือกตั้งจริง
จะได้สอสอเท่าไหร่และจะสามารถผลักดันพลเอกประยุทธ์
ให้เป็นนายกของพักรวมไทยสร้างชาติได้หรือไม่อย่างไร
ประโยคที่พูดตลอดตอบตลอดก็คือคำถามที่ว่าทำไมต้องอยู่ต่อ
ท่านก็จะบอกว่าเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนนะคะ